ทันทีที่เขามีข่าวเล็ดลอดมาคุณว่า
พระเอกดังไม้พัทรเดชเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัว

จริงหรือเปล่าเดี๋ยวติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ
นี่แหละค่ะไม้พัทรเดชนะคะเปลี่ยนผู้จัดการส่วนตัว
คนที่เคยดูแลงานให้เขามาตลอดตั้งแต่เข้าวงการ

สงสัยน่าจะมีปัญหากันแหละกับผู้จัดการคนเก่านะคะ
ล่าสุดไม้ก็ขอมาเคลียร์ประเด็นดังกล่าวค่ะ
ประกาศชัดเลยนะคะว่าสาเหตุที่ต้องเปลี่ยนผู้จัดการเนี่ย
ยืนยันนะคะว่ากับผู้จัดการคนเดิม
ไม่ได้มีปัญหาอะไรกันค่ะ

คือผมจะขยับไปทำงานอีกแบบหนึ่งนะครับ

เพราะว่าผมอยากผมเป็นนักแสดง

ก็ไม่เชิงเราอยากทำงานในแบบใหม่
เพราะว่าหนึ่งละครเราก็เล่นมาได้สองสามปีแล้ว
ครับเราอยากไปชิมอย่างอื่นว่ามันเป็นยังไง
ส่วนผลงานโกอินเตอร์ที่เจ้าตัวเอ่ยถึงนะคะ

ร่วมทุนระหว่างไทยแล้วก็จีนค่ะ
ซึ่งไม้เองก็ทุ่มเทฝึกซ้อมเรื่องของคิวบู๊

และทักษะการแสดงแบบสุดตัวเลยค่ะ
เพื่อผลงานชิ้นนี้เพราะถือว่าเป็นผลงาน
การแสดงโกอินเตอร์ครั้งแรกในชีวิตค่ะ
รับแล้ว ซ้อม แล้วสอง เดือนแล้วได้ ชื่อได้ชื่อเรื่อง

ยังครับเดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เขาเป็นคนแจ้งดีกว่าครับ
ร่วมทุนครับเป็นไทยจีนครับ

มีนักแสดงจากฝั่งนู้นมาไหมฮะจากฝั่งจีนมาไหม
ที่คุยกันไว้คาดว่าน่าจะมีครับ

แล้ววันหนึ่งผมกลัวผมกลับมาเสียดาย

ก็สุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ความสามารถของเรา

นี่แหละตามที่หนุ่มไม้เขาบอกนะคะว่า

อาจจะต้องมีการเปลี่ยนคนดูแลนะคุณ
เพราะว่าจะได้มีอะไรที่พัฒนามากขึ้น